ไปนี้ใช้คำว่าคุณผู้ชมต้องดูนะคะ
เป็นเรื่องต้มตุ๋นเป็นเรื่องของภัยสังคมนะคะ
อดีตดารานักแสดงคุณกบนะฮะ
คุณกบอนุสราจันทรังศรีนะคะอดีตนางเอกยุคแปดศูนย์ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ท่านนี้ อ๋อคนนี้เหรอ?
ท่านนี้ค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยโด่งดังมากนะคะ
คุณกบอนุสราจันทรังศรีนะคะโอ้โหคุณค่ะล่าสุดค่ะ
โดนสาวแสบหลอกต้มตุ๋นนะคะผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีค่ะ
โปรไฟล์ตัวเองซะหรูเลยนะคะมาขอเช่าบ้าน
ตอนแรกมาขอเช่านะคะ บ้านคุณกบเนี่ยหลังราคาละห้าสิบห้าล้าน ครับ
หลังละห้าสิบห้าล้านตอนแรกมาขอเช่าคุณกบบอกว่าอยากจะขาย
ไม่อยากให้เช่าอะผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าซื้อก็ได้
แต่ขอวางเงินเนี่ยคือหนึ่งล้านก่อนตอนแรกคุณกบบอกว่าขอสามล้าน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นผิดสัญญาจะซื้อจะขายผิดสัญญาต้องทำไงคะ
ต้องออกจากบ้านใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมออกจากบ้าน
ยังอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะเป็นภาพเมื่อวานนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วคุณกบกับสามีก็คือคุณธเนธวงศาค่ะ

ต้องมายืนอยู่หน้าบ้านตัวเองมันเจ็บช้ำน้ำใจไหม
นี่คือบ้านตัวเองแต่เข้าบ้านตัวเองไม่ได้

นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกพี่กัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ทับห้า หมู่บ้านเพอร์เฟค
มัสเตอร์พีชรังสิตตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานี
ปฐุมธานีนี่มายืนให้สัมภาษณ์สื่อแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่านี่แหละนี่คือบ้านของตัวเอง
แต่เข้าบ้านไม่ได้เพราะถูกผู้เช่าซื้อบ้านช่อโกง
ช่อกงยังไงเราก็ถามต่อ
ขยายความแบบนี้คุณกบบอกว่า
คือบ้านหลังนี้มานะคะซื้อมาตอนแรกคิดว่าจะมาอยู่เอง
แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้อยู่เพราะมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ
ก็เลยตัดสินใจถ้าเกิดว่ามีบ้านอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ก็ไปอยู่บ้านหลังที่กรุงเทพบ้านที่ปฐุมหลังเนี้ย
ตั้งใจจะขายต่อมามีคนชื่อแอมค่ะคุณผู้ชมฟังนะคะ
ผู้หญิงที่ชื่อแอมอายุยี่สิบหกปีบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเล่นหุ้น
เปลี่ยนรถเนี่ยไม่ซ้ำเลยนะคะแอมเนี่ยติดต่อมาบอกว่า
จะขอเช่าก่อนแต่คุณกบบอกว่าไม่เอาอะไม่ให้เช่าจะขายอย่างเดียว
จนกระทั่งเอาล่ะตกลงขายค่ะแอมบอกว่าจะมีการผ่อนจ่าย
ตกลงซื้อขายตอนแรกในราคา ห้าสิบห้า ล้านบาท เป็นบ้าน สองร้อยห้าสิบสอง ตารางวา
ห้าห้องนอนห้าห้องน้ำติดทะเลสาบด้วยนะติดทะเลสาบค่ะ
คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยที่คุยกันไว้คุณกบกับคุณแอมเนี่ยนะ
ตกลงวางเงินดาวน์ห้าล้านบาทผ่อนชำระรายเดือนเดือนละสามแสนบาท
แต่ปรากฏว่าฝั่งแอมบอกว่าเงินไม่พอ
ขอดาวน์หนึ่งล้านบาทก่อนได้ไหมคุณกบบอกอะงั้นได้
งั้นได้ก็จ่ายเงินหนึ่งล้านบาทแล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ
หลังจากนั้นไอ้เงินหนึ่งล้านบาทที่บอกว่าจะเป็นเงินดาว
ล้านหนึ่งก็ไม่ได้นะคะจ่ายมาเพียงสามแสนบาท
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็คือคุณแอมเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วปกติต้องผ่อนจ่ายชำระค่าเช่าบ้านทุกเดือน
เดือนละสามแสนบาทก็ไม่จ่ายจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
จนกระทั่งคุณกบบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะคะ
ก็เป็นนิติกรรมที่ทำขึ้นระหว่างผู้จะซื้อกับผู้จะขายนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูสัญญาจะซื้อจะขายระบุชัดเจนว่าหากผู้จะซื้อผิดสัญญาตามข้อตกลง
ต้องออกจากบ้านแล้วจริงแล้วต้องออกจากบ้านตั้งแต่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้มันเลยมากี่เดือนแล้วคะสองเดือนแล้ว ไม่มีสัญญาณเลยค่ะ
ไม่มีสัญญาณว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะออกจากบ้านเลยไอ้การกระทำแบบนี้
มันเป็นการผิดสัญญาจะซื้อจะขายที่ชัดเจนมาก
จากนี้นะคะก็จะมีการฟ้องร้องให้ทนายดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
คนแบบนี้น่ากลัวมากเลยอายุยังน้อยค่ะแล้วที่อยู่นี่นะคะพ่อ
แม่พี่น้องอยู่หมดเลยนะคะอยากจะแบบอยู่บ้านหรู รถหรูนะคะ
แต่ว่าไม่มีสตังค์เลยนะคะจ่ายเช็คกบเด้งนะคะเจ็ดแสนไปตรวจสอบแล้วมียี่สิบบาทนะคะ
แต่ว่าภาพลักษณ์ดีมากรู้ตลอดแล้วเขาบอกเขามีผู้ใหญ่ช่วย
เขาก็จะอ้างว่ามีคนช่วยเขาไม่กลัวหรอกเขาให้เราไปฟ้องเอา
เราก็เตรียมดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว เราทำสัญญาจะซื้อจะขายค่ะ
เดี๋ยวมีสัญญาให้เดี๋ยวให้อ่านได้นะคะ ไม่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาค่ะ
เราก็บอกแล้วว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ชำระเราภายในกี่วันกี่วันคุณต้องออกเลย
แล้วก็มีสัญญาที่บอกว่าข้อตกลงคุณต้องออกจากบ้านเราสองกรกฎา
ต้องออกทีนี้ก็เลยมาสิงหานี่กันยาแล้ว
จะตุลาอีกแล้วก็ยังไม่ออกอันนี้คือ
คือเขาผิดอยู่แล้ว
ยืนยันเดินหน้าฟ้องแน่นอนนะคะ
ทีนี้ฝั่งสามีคุณกบเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตน่าสนใจแบบนี้

ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองดูดี
คือก็ต้องยอมรับว่าสังคมไทยยังมองเรื่องของภาพลักษณ์

แล้วเชื่อถือกันเรื่องของภาพลักษณ์ใช่ไหม
นี่มาอยู่บ้านหรูแบบนี้ขับรถหรูตลอดเลย
แล้วเนี่ยค่ะโอ้มีบ้านหรูแบบนี้
เวลาชวนใครลงทุนเขาก็เชื่อถูกไหมคะ
แล้วเนี่ยค่ะนอกจากจะต้มตุ๋นเรื่องของการซื้อขายบ้านแล้วเนี่ยนะคะ

แถมมาชวนสามีคุณกบเนี่ยเล่นหุ้นด้วยหุ้นทางด่วน
บอกว่าเดี๋ยวจะขายหุ้นให้ในราคาถูก
ศูนย์เงินไปกว่าหกล้านบาท
ทีนี้เอาล่ะพอรู้แบบนี้แล้ว

พบว่าผู้หญิงมีพฤติกรรมคือมักจะไปตีสนิท

และชักชวนให้ร่วมลงทุน

หลายคนสูญเงินไปกว่าสิบล้านบาทค่ะ

ถือว่าเป็นภัยสังคมเพราะ
แบบนี้คือมันไม่ใช่นี่นี่

ตอนนี้เหลือเพียงคันนี้คันเดียวแล้ว

ค้างค่าไฟ หกหมื่นเก้าพัน บาท

แปลว่าอะไรสองเดือนค่ะเนี่ยค่ะเอามาเตือนกันนะ
บางคนเนี่ยคือดูจากภายนอกไม่ได้จริงนะคะ